จังหวัดสมุทรประการเมื่อวานนี้ผู้หญิงค่ะเป็นพนักงานห้างนะคะ
อายุสิบแปดปีเท่านั้นเองเธองงมากเลยเกาหัวแกะ
นอกจากจะเกาเพราะว่ามีคนตีแล้วมันเจ็บแล้วเนี่ยนะคะ
มีผู้หญิงค่ะเข้ามาทำร้ายเธอด้วยการกระชากผม
เธอก็เลยบอกมากระชากทำไมแล้วไม่รู้จักกัน
ไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยเธอก็งงมากเนี่ยนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยซึ่งนี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญที่เธอเอาไปแจ้งความนะคะ

นี่ค่ะเห็นมุมด้านขวานี่ไหมคะ
มีผู้หญิงพุ่งเข้ามาหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วก็จิกหัวกันหลังจากนั้นค่ะ
ใครจะยอมนะคะภาพก็เป็นแบบนี้นัวกันเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้างแห่งหนึ่ง
และภาพจากกล้องวงจรปิดจะจับไว้ได้คนแรกเดินนำมาก่อนนะ
แล้วคนคนหลังเนี่ยเดินมากระชากผมเลยเงิบเลยนะคะ
สุดท้ายก็ต้องต่อสู้กันและมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นางสาวพรเป็นนามสมมุตินะคะคนที่ถูกกระชากหัวเนี่ย
เป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่งในพระประแดงสมุทรประการ
หลังเกิดเหตุค่ะเธอเอาคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพพระประแดง
แล้วก็ให้การว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นตัวเองทำงานอยู่ในห้างนี่แหละ
แล้วก็เดินไปรอบห้างจู่มีผู้หญิง
ซึ่งมอง ดูจาก ลักษณะ แล้ว อายุอานามใกล้เคียงกัน ใช่กระชากหัวอยู่ก็เลยต้อง แต่งตัว
เดินเข้ามาทางด้านหลังมากระชากผมของเธอ
ตอนแรกเธอหันไปพูดคุยก่อนนะก็ลักษณะถามแหละ
ใครเนี่ยมาทำทำไมมากระชากผมฉันทำไม
หลังจากนั้นไม่ได้คำตอบค่ะ ทำร้ายกันค่ะ
เธอก็เลยป้องกันตัวจากนั้นมีคนที่เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์
มาช่วยเหลือมาห้ามปรามแยกกันออก
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุเดินหนีไปทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บ
นอกจากจะถูกกระชากที่ศีรษะเจ็บศีรษะแล้วเนี่ยนะคะ
ถูกกัดด้วยที่หน้าผากเป็นแผลเลยค่ะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเข้าใจผิดอะไรสักอย่าง

ใช่กระชากหัวแล้วหนูก็เลยป้องกันตัวก็เลยตอบโต้เขาไป
เขามากี่คน มา คนเดียวค่ะพี่แล้ว ก็กับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงค่ะ เป็น เป็นผู้หญิงเหรอ อืมเราเคยมีปัญหาอะไรกับเขาไหม แล้วรู้จักคนที่มาทำเราไหม ไม่เคยมีค่ะพี่ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเคยคุยเคยอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ ไม่ได้ไม่ได้สนิทไม่ได้อะไร อืมแล้ว เขาบอกไหมเขาบอกไหม
เขาบอกว่าเหมือนทำนองแบบเราไปพูดยุให้เพื่อนเขาแตกคอกัน
แต่จริงคือมันมีเหตุก่อนหน้านั้นแล้ว

ตอนนี้ตำรวจทำได้ก็คือการสอบปากคำผู้เสียหายเบื้องต้น
ภาพกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเนี่ยนะคะ
ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียก
ให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมว่าทำไปเพราะอะไรต่อไปนะคะ